ที่บ้านหนูอยู่กันทั้งหมดสี่คนค่ะ

เช่าเขาทำค่ะมันแรงมาก
พอถึงหน้าเก็บเกี่ยวข้าวไม่ได้เลยสี่สิบไร่ได้ข้าวสองเกวียน

หาอาชีพใหม่ก็คือตัดไม้ยูคาครับ
มีอยู่วันหนึ่งพ่อกำลังเลื่อยไม้อยู่
แล้วทีนี้ไม้มันดีดเลื่อยมาโดนแขนของคุณพ่อค่ะ
อีกนิดเดียวจะโดนเส้นเลือดใหญ่และคุณพ่อจะเป็นอัมพาตค่ะ
พ่อหนูทำงานไม่ได้เกือบเกือบสองเดือนค่ะ
ก็คือคนหาเงินหลักนอนโรงพยาบาลแล้วอะค่ะ
มีเงินทั้งบ้านอะหกสิบบาทสงสารลูกมาก
หนูเคยอดไม่ได้กินอะไรเลยบ้างก็มีค่ะ
บอกแม่ว่าไม่เป็นไรนะ
เดี๋ยวเราต้องผ่านมันไปให้ได้

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ
ในแต่ละเพลงเพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย
ตลอดการแข่งขันตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลง
เพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย สนับสนุนโดย
วดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับ
ที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองอยู่แห่งนี้นะครับ

นาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ
และในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงพิเศษนะครับ
ตลอดสามเดือนนี้นะครับคุณผู้ชมจะได้พบกับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอน
นักสู้ รุ่นจิ๋ว
ถึงเป็นนักสู้รุ่นจิ๋วนะคะแต่กติกามารยาทค่ะเหมือนเดิมค่ะ
ร้องได้ครบสิบเพลงเมื่อไหร่นะคะ
หยิบทันทีค่ะหนึ่งล้านบาท ครับหนึ่งล้านบาท

น้องทิวเรียกว่าสมเป็นเด็กจริง
สนทั้งโอ้โหแล้วก็เก่งด้วยนะครับ
ต้องการหกหมื่นได้ไปจริงหกหมื่นบาท
ต่อมาค่ะนักสู้รุ่นจิ๋วคนนี้ค่ะ
เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็ก
หัวใจของเธอช่างอ่อนโยน
และเธอก็เป็นห่วงที่บ้านมาก
ที่บ้านของเธอค่ะต่อสู้กันยิบตาเลยค่ะ
เพื่อหาเช้าและกินค่ำ

หนูชื่อเด็กหญิงธนัชชานามสกุลเรืองชาวนา

อายุ สิบ ปี อยู่ชั้นป .สี่
โรงเรียนบ้านสะเดา ตำบลหนองพาม
อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ที่บ้านหนูอยู่กันทั้งหมดสี่คนค่ะ
มีพ่อ มีแม่ พี่ชาย แล้วก็หนูค่ะ
ชื่อไก่ค่ะ เป็นแม่ของกาฟิล
กาฟิลเป็นคนนิ่งๆเรียบร้อยไม่พูดไม่ค่อยเก่งค่ะ
เหมือนมีอะไรในใจแล้วจะเก็บ

บางทีถ้าเกิดเงียบๆอะไรเงี้ยเราจะต้องถามเองละ

เอาไปขายกับทางโรงสีเขาบดแล้ว
มันก็ไม่ได้เมล็ดออกมาก็คือขายไม่ได้
เราก็ต้องเอาไว้กินทีนี้เราก็ไม่มีเงินแล้วค่ะ
ไม่มีเงินที่จะเอาไปใช้หนี้เอาไปลงทุนต่อ
เจ้าของเขาก็ต้องเอาคืนไปแปลงหนึ่ง

ไปเหมาตามส่วนที่เขามีไม้ยูคาขายครับ
ก็ไปตกลงกับเจ้าของสวน สมมติว่าแปลงนี้สองไร่ก็

เราก็ไปเอาเงินที่โรงงานที่เราตัดไม้ไปส่งทุกวันนะครับ
เอามาวางกับเจ้าของสวน ตัดเสร็จแล้วก็ช่วยกันยกขึ้นรถครับ
มีอยู่วันหนึ่งพ่อกำลังเลื่อยไม้อยู่
แล้วทีนี้ไม้มันดีดเลื่อยมาโดนแขนของคุณพ่อค่ะ
ไปถึงที่โรงพยาบาลคุณหมอก็

โดนกระดูกของคุณพ่อบิ่นไปค่ะ

และคุณพ่อจะเป็นอัมพาตค่ะ
ที่คุณพ่อทำงานหนัก

พ่อหนูทำงานไม่ได้เกือบเกือบสองเดือนค่ะ

แม่ไปเฝ้าพ่อเพราะพ่อทำอะไรไม่ได้เลย
ก็คือคนหาเงินหลักๆอะนอนโรงพยาบาลแล้วอะค่ะ
เงินก็ไม่มีถึงขนาดที่แบบว่า
มีเงินทั้งบ้านอะหกสิบบาท

ตัวเราไม่ไม่ไม่ได้กินไม่เป็นไร
วันที่เหลือเงินหกสิบบาททั้งบ้านเหลือเงินหกสิบบาท
ผมไม่เอาตังค์ไปโรงเรียนครับให้น้องเอาไปครับ
น้องก็ไม่เอาไปครับจะให้พี่เอาไป

แล้วก็ตกลงกันได้แล้วค่ะว่า
เงินเนี้ยเอาไว้ให้แม่ซื้อกับข้าวกินค่ะ
หนูเคยอดไม่ได้กินอะไรเลยบ้างก็มีค่ะ
ก็บอกแม่ว่าแม่เราอยู่กันอย่างนี้
เราไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราต้องผ่านมันไปให้ได้
มันตื้อเลยค่ะ คือแบบลูก ลูกก็ยังคิดได้ว่ามันมันลำบากอย่างนี้
คืออันนั้นน่ะมันจำจำไปถึงทั้งชีวิตแม่จริงๆ
อยากขอบคุณที่ว่าเขาเกิดมาเป็นลูกหนู

พี่เฟรมกลับจากโรงเรียนหน้าที่เขามาถึงคือ

กาฟิลนะคะ กลับมาจากโรงเรียนมาถึงหน้าที่ของเขาล้างถ้วยล้างจาน
บางวันก็ทำกับข้าว อะไรที่ทำได้เขาก็ทำ
เขาไม่บ่นเลยที่ว่าทำไมเราถึงต้องเกิดมาจนหรืออะไรยังไง
คือเขาไม่บ่นแต่เขาจะพูดว่าเราต้องสู้นะแม่
ฟิลรักแม่นะ ฟิลจะเป็นกำลังใจให้แม่

ตอนนี้ที่บ้านเป็นหนี้จากการนำเงินมาลงทุนทำนาแล้วก็ตัดไม้อยู่ค่ะ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทค่ะ
หนูก็เลยมีความหวัง หนูอยากมารายการนี้
เพื่อที่จะนำเงินมาให้พ่อกับแม่ได้ใช้หนี้

ถ้าหมดแล้วหนูจะดีใจมากค่ะ

มาพบกับเธอเลยนะครับน้องกาฟิลเด็กหญิงผู้อมทุกข์

ยืนตรงกลางนี้เลยตรงกลางนี้นะครับ
นี่ก็คือที่ยืนของนักสู้ชีวิตทุกคนนะครับ
ที่ได้รับเกียรติให้ขึ้นมาบนเวทีร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตแห่งนี้
วันนี้เป็นโอกาสของน้องกาฟิล
ดูในภาพชีวิตนึกว่าจะตัวใหญ่กว่านี้
พอมาอยู่ตรงนี้ ไอ้ตัวเล็กตัวนิดเดียวเอง

นั่งอยู่ข้างล่างนะคะสวัสดีค่ะ
ก็ขอต้อนรับนะครับครอบครัวของน้องกาฟิลนะครับ
คุณพ่อเพิกนะครับคุณแม่ไก่นะครับคุณยายเขียวนะครับอุ้มน้องชินจังอยู่
แล้วก็คุณย่าแต๋วทางด้านหลังนะครับ
คุณลุงหมู คุณป้าเพลและพี่ชายพี่เฟรมนะครับ
วันนี้มากันแบบชุดใหญ่เลยมาเป็นกำลังใจให้กับน้องกาฟิล
วันนี้กำลังใจเยอะเลยนะจากครอบครัว
ค่ะกาฟิลที่บ้านทำอาชีพอะไร

อาชีพรองก็คือเสริมก็คือรับจ้าง

เวลาฤดูธรรมนากาฟิลไปทำอะไรบ้าง
ก็ช่วยพ่อดำนาค่ะซ่อมข้าวค่ะ

ทำมาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบค่ะ
โอ้ดำนาได้ตั้งแต่เจ็ดขวบนี่ไม่ธรรมดานะคุณพ่อนะ

ดำนาได้ไปซ่อมกล้าได้
แล้วตอนที่คุณพ่อไปทำอาชีพเสริมตัดไม้ยูคาเนี่ย

ช่วยพ่อดึงไม้ค่ะ
ดึงไม้นี่ขั้นตอนเป็นยังไงคุณพ่อเลื่อย

ื๊ดแล้วก็เขาจะไม่ล้มดี

ต้นมันคลับลงมาในทิศทางที่เราต้องการ

นาก็ทำอาชีพเสริมก็มีทำไมที่บ้านถึงเป็นหนี้ล่ะ
เพราะว่าหนี้นี่เกิดจากการนำเงินมาลงทุนค่ะ
แล้วก็เกิดจากสะสมมาเรื่อยค่ะ

เศร้าค่ะแล้วหนูก็น้อยใจค่ะที่ทุกคนมีข้าวกินค่ะ
แต่ทำไมคนปลูกข้าวถึงเป็นหนี้ค่ะ
โอ้โหคำนี้เจ็บเนอะ

แล้วหนี้ที่ติดเนี่ยนะครับคุณแม่
มันเป็นหนี้ถูกต้องไหมหรือว่าเป็นหนี้นอกระบบ
เขาเรียกยังไงอะหนูเอาของของป้าข้างบ้านนะคะ
เขาสงสารเขาก็ช่วยมา
แรกก็ช่วยมาสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นรวมรวมกัน
มันก็เลยเยอะขึ้น ค่ะ

แต่ตอนนี้คือเขาสงสารเขาก็ไม่เอาดอกแล้ว

เห็นพ่อแม่ลำบากขนาดไหนลูก

คุณพ่อเวลาพ่อไปทำงานค่ะก็
ฝนตกฟ้าร้องแดดออก

คุณพ่อไม่เคยบ่นค่ะ

คุณแม่ไม่สบายเป็นอะไรบ้างลูก
คุณแม่เป็นความดันไมเกรนค่ะ

มีช่วงเวลาที่ที่บ้านขาดแคลนเงิน
เงินเหลือน้อยที่สุดกี่บาท

หนูไม่เอาค่ะก็เลยให้พี่เฟรม
หนูสองคนก็เลยเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาค่ะ

ไว้ให้แม่ซื้อกับข้าวกินด้วยกันตอนเย็นค่ะ

ก็ไม่เอาไปก็ไม่เป็นไรค่ะ

ตอนที่ลูกถือเงินหกสิบบาทมาแล้วคุยอย่างนี้
ในใจของคุณแม่รู้สึกอะไรอยู่คะ

ไว้ซื้อข้าวซื้อมาม่าซื้อปลากระป๋องก็ได้
เอาไว้ให้เรากินพร้อมกันพ่อแม่ลูกตอนเย็น
เราได้ยินเราก็ชื่นใจเราเป็นแม่เราก็อิ่มแล้วค่ะ
เราไม่ได้กินเราก็อิ่มแล้ว
เฟรมนี่ก็ถือว่าเท่มากนะ

ก็สงสารแม่ครับ

เก็บเงินตรงนี้ครับเอาไว้กินด้วยกันดีกว่า
มันจะอิ่มทุกคนแล้วมันจะมีความสุขมากกว่าที่กินคนเดียวครับ

แล้วสรุปว่าวันนั้นได้กินอะไรที่โรงเรียนไหม

เรียกว่าเป็น วันแห่งความทรงจำ

ทุกคนต่างเสียสละให้แก่กันและกัน
เป็นความเจ็บปวดที่สวยงามนะคะคุณแม่

วันนี้ก่อนที่เกมจะเริ่มกาฟิลอยากบอกอะไรกับคุณพ่อคุณแม่
ฟิลอยากช่วยพ่อกับแม่ให้พ่อกับแม่หมดหนี้
จะได้ไม่ต้องมาลำบากกันอีก

ในทางกลับกันคุณแม่ไก่เขาจะต้องเป็นคนมาสู้

ไว้ลูกสู้ แม่ก็สู้ พี่เฟรมสู้ไหม สู้ครับ ให้กำลังใจน้องสาวหน่อย สู้ให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุด

มาทำหน้าที่นักสู้ชีวิตในรายการของเรากันเลย

รายการของเรานะครับกาฟิลมีเงินทุนสูงสุดให้กับนักสู้ชีวิตทุกคน
ถ้าทำได้ร้องครบสิบเพลงร้องไม่ผิดเลยหนึ่งล้านบาท
แล้วกาฟิลต้องการเงินทุนจากรายการของเรา
เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิต เท่าไหร่ครับ
หนูน้อยที่บ้านติดหนี้อยู่แสนแปด

หนูไม่อยากหวังมากค่ะ
ถ้ามันไม่เป็นตามที่หนูหวังมันจะเสียใจมากกว่านี้ค่ะ
เงินแปดหมื่นที่หนูหวังน้อยเนี่ย

อย่างแรกคือหนูต้องช่วยพ่อกับแม่ใช้หนี้ส่วนหนึ่งก่อนค่ะ
บาทในรายการของเรานะครับ
ร้องให้ได้ห้าเพลง

เพลงที่หนึ่งเพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ

หวานแว่วมาเลยค่ะกาฟิล

เพลงนี้คือเพลงเปิดประเดิมของหนู

เพลงแรกนี้เปิดโอกาสให้ใช้ได้เลยนะครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ครับ

แสดงว่าเป็นเพลงที่เราร้องให้ฟังบ่อย

เพราะฉะนั้นเอาความมั่นใจมาให้ได้

เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง

สัมภัยบรรยาย
สุขภัยใหม่

โปรโนมัติเชื่อร้องกัน
โปรโนมัติเชื่อร้องกัน
เหยียบย่องเยื้องยางจำห่างบึงไม่ยา
จากบิดอนมารดา มองเข้าในหน้า แล้วใจหา
สงสารแท้ สงสารพ่อแม่จับใจ
ข้าวปีนี้คงดีไม่ได้ เพราะทั่วนาไร ดินแด
เหยียบย่องเยื้องยางปลายทางที่กรุงไทย
พ่อแม่จ้า ลูกลาไกล พอช่วยกันได้ ยังมีแรง
ลาก่อนนะ
ปีนี้เราเจอฝนแรง จำต้องไป ขายแรง
มากันแล้งกันตาย
ไม่ต้องห่วงเมืองหลวงก็เมืองเรา
จงไว้ใจลูกสาว งานหนักเบาลูกทำได้
พอมีเงินเดือนจะรีบส่งไม่เสียดาย
ลูกจะหามาให้เพียงอวยชัยให้ลูกก็
พอ เหยียบย่องเยื้องยาง ลูกหางก็คงห่วง
พอรู้เรื่องเมื
งหลวง ไม่ต้องห่วงหรอกแม่พ่อ
เพราะในดวงจิต ลูกรู้ผิดรู้พอ
ขอตอบแทนแม่
พ่อ ลูกจะไม่ท้อ ขอโทษ แท
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต